ที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงในกรสินกัน

นะฮะหลังจากที่มีเรื่องกระทบกระทั่งกันด้านในนะครับ

ก็อย่างที่ท่านเห็นตามข่าวมาสองสามวันแล้วนะครับ

หนุ่มช่างไฟฟ้าที่เข้าไปเที่ยวกับเพื่อน
แล้วก็ถูกกลุ่มคู่อริไล่ทำร้ายจากข้างในมาถึงข้างนอก

ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุก็มามอบตัวแล้วนะครับ

แต่ว่าข้อหาที่ทางตำรวจแจ้งเอาไว้ก็คือ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทางญาติเขาก็ติดใจว่าทำไมไม่แจ้งพยายามฆ่า
วันนี้นายเชิดชัยเฉิดจินดาอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคกรสิน
ซึ่งเป็นอาจารย์ของนายจักรพงศ์นะครับ

แล้วก็ทางพ่อเขาไปขอความช่วยเหลือ

อาจารย์เชิดชัยก็ไปกับนายชัชวานสมวิลัยพ่อของนายจักรพงศ์
ไปพบพันตำรวจเอกรัชพลเสริมสรรภูมิกับการสพเมืองกาลสิน
เพื่อสอบถามความชัดเจนเกี่ยวกับการ

แล้วก็ให้ประกันตัวไปแล้วด้วยนะครับ
คือทางญาติของนายจักรพงศ์มองว่า
การแจ้งข้อหานั้นมันขัดกับภาพวงจรปิดที่ออกมาที่เป็นการก่อเหตุที่รุนแรงมาก
และให้ประกันตัวผู้ต้องหาออกไปได้อย่างไร
เนื่องจากเกรงว่าลูกชายกับผู้บาดเจ็บรวมทั้งหมดสี่คน
จะไม่รับความเป็นธรรมทางคดี
แล้วก็บอกว่าหนึ่งในจำนวนผู้ต้องหาสิบสองคนเนี่ย
มีลูกหลานของตำรวจในพื้นที่กรสินอยู่ด้วย
เกรงว่าจะมีความไม่ปลอดภัย
แต่เมื่อสักครู่นี้คุณจอมขวัญพูดคุยกับท่านภูมิกับ
เอื้อประโยชน์อะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ

ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายอย่างเต็มที่ในคดี
นี้ยืนยันว่าไม่มีมวยล้มแน่นอน
กรณีพนักงานสอบสวนอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ผู้ต้องหาทั้งหมดหลังจากที่แถลงข่าวแล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะคดีนี้ผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวกับตำรวจชุดสืบสวน

จากนั้นชุดสืบสวนก็ส่งตัวมาให้กับพนักงานสอบสวนสพเมืองกรสิน
หลังรับตัวและตรวจสำนวนพบว่าผู้ต้องหามามอบตัวไม่ได้ถูกจับกลุ่ม
ตามกฎหมายต้องปล่อยตัวชั่วคราวออกไป
เพื่อเรียกตัวมาสอบปากคำเป็นรายไป
เรื่องต้นแจ้งข้อหาไว้คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แต่ผลทางคดีขณะนี้ยืนยันว่าตำรวจ

มาให้เห็นถึงความรุนแรงจากการตรวจ

ความผิดขณะนี้ตำรวจจึงแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่ากับผู้ต้องหาหกคน
จากสิบสองคนไปแล้ว โดยหกคนนี้เป็นเยาวชนชายหนึ่งคน มีเยาวชนที่มี
อายุสิบแปดปีอีกหนึ่งคนส่วนที่เหลือก็จะสืบสวนว่าเข้าข่ายเข้าไปร่วมทำ
ร้ายร่างกายหรือไม่ยังรวมไปถึงเพื่อนของผู้เสียหายอีกสี่คนที่
บาดเจ็บหากผู้ต้องหารายใดเป็นผู้กระทำจะแจ้งข้อหาเพื่อสรุปสำนวนต่อพนักงานอายการจังหวัดกรสินต่อไป
ในส่วนแรกสำหรับคนที่ถูกรุมทำร้ายคนนั้นน่ะ
ถือว่าเป็นผู้เสียหายที่ที่มาวิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเนี่ย
เชื่อว่ามันเป็นความผิดฐานพยายามฆ่า
ส่วนผู้เสียหายคนอื่นที่เป็นกลุ่มเพื่อน
หากผู้ต้องหารายใดเป็นผู้กระทำจะแจ้งข้อหาเพื่อสรุปสำนวนต่อพนักงานอายการจังหวัดกรสินต่อไป
หากผู้ต้องหารายใดเป็นผู้กระทำจะแจ้งข้อหาเพื่อสรุปสำนวนต่อพนักงานอายการจังหวัดกรสินต่อไป
หากผู้ต้องหารายใดเป็นผู้กระทำจะแจ้งข้อหาเพื่อสรุปสำนวนต่อพนักงานอายการจังหวัดกรสินต่อไป
หากผู้ต้องหารายใดเป็นผู้กระทำจะแจ้งข้อหาเพื่อสรุปสำนวนต่อพนักงานอายการจังหวัดกรสินต่อไป
เห็นเนี่ยที่มีกลุ่มเนี่ยแต่ว่าคนที่ทำจริงที่ลงไป
ตีลงเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดหกคน ก็
หากผู้ต้องหารายใดเป็นผู้กระทำจะแจ้งข้อหาเพื่อสรุปสำนวนต่อพนักงานอายการจังหวัดกรสินต่อไป
คนนี่เป็นเป็นเยาวชนสักกี่คนเป็นเยาวชนหนึ่งคน
หากผู้ต้องหารายใดเป็นผู้กระทำจะแจ้งข้อหาเพื่อสรุปสำนวนต่อพนักงานอายการจังหวัดกรสินต่อไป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
กับเจ้าหน้าที่ของกองกับการสืบสวนตั้งแต่คืนวันที่เกิด
เหตุคือคือคืนหลังจากที่เกิดเหตุมาหนึ่งคืนเนี่ย
พอต่อเช้าวันรุ่งขึ้นพอมาคืนนั้นเนี่ยก็ทาง
เจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองก็พยายามสืบสวนหาตัวนะจนจน
ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยก็มามอบตัวเป็นการปล่อย
ตัวโดยไม่มีการควบคุม โดยไม่มีการควบคุมครับแล้วมี
หากผู้ต้องหารายใดเป็นผู้กระทำจะแจ้งข้อหาเพื่อสรุปสำนวนต่อพนักงานอายการจังหวัดกรสินต่อไป
สอบสวนนะฮะ คือถ้าสอบสวนเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยก็เรียกมา
ได้เลยอยู่ที่ช้าเร็วของอยู่ที่พนักงานสอบสวนคือถ้า
สอบสวนเสร็จเร็วไม่ถึงเดือนเราก็เรียกตัวมาได้เลยเพราะว่า
คดีนี้มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรก็แค่ รอพิมพ์
หากผู้ต้องหารายใดเป็นผู้กระทำจะแจ้งข้อหาเพื่อสรุปสำนวนต่อพนักงานอายการจังหวัดกรสินต่อไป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

ถ้าไม่มาเราก็ออกหมายจับตามขั้นตอน ขณะที่
อาจารย์เชิดชัยนะครับอาจารย์ของนายจักรพงศ์ผู้บาดเจ็บ

ซึ่งเป็นไปได้หรือไม่ว่าตำรวจ
นั้นควรจะควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ก่อน

ยืนยันว่ามามอบตัวก็ต้องว่ากันไปในฐานะของครูอาจารย์ก็คงทำได้แค่
ติดตามเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดส่วนพ่อของนายจักรพงศ์นะครับ
บอกว่าขณะนี้เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยเกรงว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรม
แต่ก็ยังเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจสพเมืองกาลสิน
ว่าจะให้ความเป็นธรรมกับลูกชายกับเพื่อนที่ถูกทำร้าย
เพราะการกระทำในครั้งนี้รุนแรงมาก เมื่อเกิดเหตุขึ้นแล้ว
ก็จะเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้ถึงที่สุดตอนนี้ในส่วนของลูกชายนั้น
ที่เอามือไปปิดป้องศีรษะเพื่อหลีกเลี่ยงความตายจากการถูกใช้เก้าอี้ฟาดเนี่ยนะฮะ
พ่อบอกว่ามือด้านขวาของลูกชายกระดูกแตกละเอียดอาจจะต้องกลายเป็นคนพิการไปไปที่มือก็ได้นะครับ
เพราะพ่อแม่รักลูกทุกคนเวลาออกไปทำอะไรแล้วเวลาผิดพลาดมามันเอาคืนไม่ได้
ถึงรู้ว่าจะชั่วหรือดีก็ช่างยังไงก็มันพลาดไปแล้วมันทำเอาคืนไม่ได้เหมือนเดิม
อยากให้เป็นเคสสุดท้ายเสียครับเสีย
ฮะก็ความคืบหน้าของเรื่องนี้นะ
เอาเป็นว่าหกในสิบสองก็ถูกแจ้งข้อหาเป็นพยายามฆ่านะครับ
สำนักข่าวก็บอกว่าคนที่ก่อเหตุมีสิบสามคน
แล้วในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเนี่ย

เขาบอกว่าคาดว่าคนก่อเหตุมากกว่าสิบสองด้วยซ้ำ
แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องขยายผลต่อไปนะในขณะนี้ก็ยังมีสิบสองอยู่